ข่าวแรกนี้เป็นข่าวมหามงคลนะครับสำหรับช่วง
กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในปลายเดือนมิถุนายนนี้
เนื่องในวันสำคัญครับรัฐบาลเตรียมจัดกิจกรรม
เนื่องในวันเฉลิมพระชมพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พันศา ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้า
จัดขึ้นที่บริเวณท้องสนามหลวงแล้วก็จะเริ่มจัดกัน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม
โดยเชิญชวนคนไทยทั่วทั้งประเทศ
บำเพ็ญประโยชน์และทำความดีถวายพระราชกุศลครับ
โดยนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
เปิดเผยภายหลังการประชุมเตรียมการจัดกิจกรรม
เนื่องในวันเฉลิมพระชมพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พันศา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า
ถึงการเตรียมความพร้อมในการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ
บริเวณท้องสนามหลวงที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้
แล้วก็ถือว่าเป็นการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ให้เป็นไปอย่างสมพระเกียรติครับ
โดยกิจกรรมต่างที่จะเกิดขึ้น
อาทิการจัดนิทัศกาลภาพจิตอาสาในโครงการจิตอาสาพระราชทาน
ตามแนวพระราชดำริสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เราทำความดีด้วยหัวใจนะครับ
ก็จากทุกจังหวัดทั่วประเทศก็มีการเชิญชวนให้ประชาชน
ส่งภาพถ่ายของตนเองในการร่วมกิจกรรมดังกล่าว

ภายในงานจะมีการฝึกอาชีพการทำขนมไทย
แล้วก็น้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพ
แล้วก็ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนนะครับ
บริการแก่ประชาชนฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมทั้งฝึกอาชีพ
แล้วก็ทั้งดูแลประชาชนโดยนักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษา
ก็จะมาร่วมในการสาธิตการจัดกิจกรรม
แล้วก็แจกพันกล้าไม้จัดจำหน่ายอาหารเครื่องดื่ม
รวมถึงจัดจำหน่ายสินค้าทงฟ้าราคาประหยัด
รวมถึงการแสดงทางวัฒนธรรมและมหรสบ
พาเรทรถโบราณขนาดเล็กเฉลิมพระเกียรติ

โดยช่วงเวลาการจัดกิจกรรมนั้น
ยังตรงกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
นั่นก็คือวันอาสานหบูชาและวันเข้าพรรษาด้วยนะครับ
กรุงเทพมนครจะได้อัญเชิญพระบรมศาลีริกฐาตุ
ประดิษฐานณท้องสนามหลวง
เพื่อให้ประชาชนได้ศักระเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
ในส่วนของต่างจังหวัดเองนะครับก็จะมีกระทรวงมหาดไทยนะฮะ
ได้จัดกิจกรรมแล้วก็มีเรื่องราวดี
มาให้คุณผู้ชมทางพื้นที่ต่างจังหวัดได้ร่วมกันด้วยนะครับ
และวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นายกรัฐมนตรี
จะเป็นผู้แทนประชาชนทุกหมู่เหล่า
กล่าวถวายพระพรชัยมงคลในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาครับ
รัฐบาลจึงขอเชิญชวนคนไทยทั่วประเทศ
บำเพ็ญประโยชน์เพื่อเฉลิมพระเกียรติ
และถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จะเป็นกิจกรรมดีที่จะเกิดขึ้นปลายเดือนหน้า
ขออภัยเมื่อช่วงต้นบอกปลายเดือนนี้ปลายเดือนหน้านะครับคุณผู้ชมครับ